ที่เชียงรายนะครับมีสองสามีภรรยาถูกคนร้าย
ฆ่ารัดคอจนเสียชีวิตที่บ้านพักนะทั้งสองคนเลยนะฮะ
ทางลูกชายเองบอกว่าก็ยังติดใจอยู่ว่าตกลงแล้วเนี่ย
ใครมาทำกับพ่อกับแม่นะครับนี่ตำรวจสพ
ก็ไปตรวจสอบ สภาพศพของนายบุญจันทร์สิงห์ฉลาดอายุหกสิบสองกับนางแสงจันทร์สิงห์ฉลาดอายุห้าสิบเจ็ด
เป็นสองสามีภรรยาครับเสียชีวิตอยู่ที่บริเวณลานหน้าบ้านพัก
ในพื้นที่บ้านร่องบงหมู่สองตำบลโยนกนะครับ
นายบุญจันทร์สภาพศพก็คือมีผ้าขาวม้าปิดหน้าอยู่ส่วนนางแสงจันทร์นะครับ ก็เสียชีวิตอยู่ข้างกัน
แล้วใกล้ก็มีกองต้นถั่วกับกระมังพลาสติกสีดำสองใบถังน้ำหนึ่งใบแล้วก็มานั่งหนึ่งตัวอยู่ด้วยนะครับ
ที่ลำคอของนายบุญจันทร์กับนางแสงจันทร์มีรอยบาดแผลคล้ายกับถูกรัดคอจนหนังถลอกนะฮะ
แล้วก็มีเลือดไหลออกทางจมูกด้วยคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสิบสองชั่วโมง
ก่อนที่จะมีคนมาพบศพที่เกิดเหตุไม่มีร่องรอยการต่อสู้อย่างอื่นด้วย
มันก็น่าแปลกว่าเกิดอะไรขึ้นนี่ฮะอยู่ตรงนี้เลยลานหน้าบ้านแบบนี้นะครับ
ลูกชายของผู้ตายชื่อว่านายธรรมรงนะฮะอายุสามสิบหกบอกว่าตัวเขาเนี่ยอยู่อีกบ้านหลังหนึ่ง
อยู่อีกหมู่บ้านบ่ายเมื่อวานแวะมาหาพ่อกับแม่ที่บ้าน
พ่อกับแม่กำลังนั่งแกะเมล็ดถั่วอยู่เพื่อจะเอาไปตาก
คุยอยู่พักหนึ่งก็กลับบ้านไป
เช้าวันนี้ประมาณเก้าโมงเช้าก็มาหาพ่อกับแม่ที่บ้าน
ปรากฏว่าเจอพ่อกับแม่นอนตายอยู่ที่ตรงนี้ฮะ
กองถั่วหน้าบ้านที่นั่งแกะอยู่เมื่อวาน
ที่มาหาตอนบ่ายที่เดิมเลยนะครับ
ผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่บอกว่านายบุญจันทร์นี่เป็นคนดีนะไม่เคยมีเรื่องทะเลาะกับใครในหมู่
เป็นอพปรของหมู่บ้านด้วยมีอาชีพก็คือเป็นช่างไม้รับจ้างเป็นช่างไม้ ก่อนหน้านี้เมื่อสองสามปีก่อน
นายบุญจันทร์เคยมีเรื่องเกี่ยวกับที่ดินเป็นเรื่องพิพาททางเข้าออก
กับบ้านข้างเคียงตอนนั้นผู้ใหญ่บ้านก็เรียกมาคุยกันแล้ว
ไกลเกลี่ยกันไปแล้ว เรียกมาคุยถึงสองครั้ง
ส่วนการเสียชีวิตของนายบุญจันทร์กับภรรยาในครั้งนี้
ไม่รู้เหมือนกันว่ามาจากสาเหตุอะไร
ตำรวจบอกว่าจากสภาพศพแล้วก็ที่เกิดเหตุแล้ว
ว่าคนร้ายต้องมีไม่ต่ำกว่าสองคนนะฮะ

ไม่มีร่องรอยการทำร้ายอย่างอื่นเลยนะครับ
เดี๋ยวต้องดูว่าปมสาเหตุมาจากเรื่องอะไร

เดี๋ยวต้องไล่ติดตามจับกลุ่มตัวคนร้ายให้ได้ก่อนนะครับ